คือเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปนะฮะว่าที่ประชุมครม.เขา
มีการมีมติออกมาว่าอาจจะมีการแบ่งจ่าย
เป็นสองงวดนะครับซึ่งกระแสก็
มีความเห็นแตกต่างกันไปนะครับ
บางคนเห็นด้วยบางคนไม่เห็นด้วย
โดยบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจไม่บังคับนะครับคุณเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะฮะชี้แจงครับกระแสมันมีกระแสไม่เห็นด้วยฮะ เพราะว่าข้าราชการเนี่ยบางส่วนเนี่ยนะครับหลังจากได้ทราบข่าวนี้ก็อาจจะไม่เห็นด้วยที่ต้อง
สองงวด โดยบอกว่าแนวทางดังกล่าวมุ่งหมายจะช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับ
คนที่มีหนี้สินนะครับแบ่งจ่ายเป็นสองงวดได้ยืนยันไม่ใช่เรื่องของกระแสเงินสดที่รัฐบาลมีปัญหาครับ
แต่จ่ายเร็วขึ้นเป็นครึ่งเดือนและปลายเดือนหากใครไม่มีหนี้ก็สามารถนำเงินไปทำประโยชน์อื่นได้
แนวทางนี้ก็ให้เป็นทางเลือกนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าแนวทางนี้รัฐบาลศึกษาพูดคุยกันมาหลายฝ่าย
ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้แนวทางเดิมได้นะฮะไปฟังเสียงทางนายกรัฐมนตรีกันครับ
การแบ่งจ่ายสองหนเนี่ยก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระสำหรับคนที่มีหนี้สินสามารถ
ไปจ่ายหนี้สินคืนได้เร็วขึ้นนะครับส่วนคนที่เป็นหนี้ถ้าเกิดจะมีการหักก็หักเป็นสองแบ่งจ่ายเป็นสองงวดก็ได้
สามารถจัดได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีบางท่านบอกว่าเป็นเรื่องของเอ่อก
แสเงินสดรัฐบาลมีปัญหาไม่ใช่เลยนะครับเราจ่ายเร็วขึ้น

ถ้าใครไม่มีหนี้ก็สามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อื่นได้ไปลงทุนได้ไปฝากธนา
คารได้ ผมเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้ ว่าเป็นทางเลือก ไม่ไม่ปรับครับ

ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้แนวทางเดิมได้นะฮะไปฟังเสียงทางนายกรัฐมนตรีกันครับ
นะฮะเป็นแบบสมัครใจขณะเดียวกันครับอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับคุณกุลยาตันติเตมิตรนะครับ
ให้ข้อมูลว่าจากมติดังกล่าวนั้นเป็นข้อสั่งการที่กรมต้องรับไปดำเนินการครับวันพรุ่งนี้จะเรียกเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องมาหารือนะฮะแนวทางการจ่ายเงินเดือน ซึ่งต้องดูเรื่องภาระหนี้สินของข้า

มาณเท่าไหร่จะสามารถจ่ายอย่างไรและทำข้อสรุปส่งให้นายกรัฐมนตรีนั้นพิจาร
ณาอีกครั้งนะครับ คือตอนนี้กระทรวงกับกรมบัญชีกลางพยายามจะทำ option เสริมก็คือหมายความว่าคนจ่ายสองเดือนเนี่ยพยายามที่จะทำให้เขา
ถ้าเกิดมีภาระหนี้เนี่ย เรามี option นะคะ ฉะนั้นก็เลยคิดว่ายังไม่น่าจะต้องตื่นตระหนกว่าใครชอบแบบเดิม ก็อยู่แบบเดิมก่อนนะคะเผื่อใครชอบแบบใหม่ใช่ แต่เหมือนกำลังพยายามทำคนที่มีภาระ
ที่ตัดกับระบบเรานะคะเราก็ต้องดู ก็คือถ้าคน
เลือกออปชั่นนี้ก็คือจะต้องได้ผ่อนจ่ายทั้งสองรอบเหมือนกัน
อันนี้ขอขอดูอีก ขอดูอีกที
ทีนี้นายกยืนยันแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการนะครับมีสอง
ทางเลือกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะปรากฏบนหน้าจอนะครับ
ทางเลือกที่หนึ่งนั้นจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลายเดือนอันนี้ตามปกติ
ทางเลือกที่สองครับแบ่งจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลางเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปลายเดือน
เพื่อเสริมสภาพคล่องจ่ายหนี้สินเร็วขึ้นแบ่งเบาภาระคนมีหนี้สินนะครับ
อาจจะเป็นเรื่องของการช่วยในการเขาเรียกไงจัดการทางการเงินด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
มันประมาณนี้แต่ว่าเมื่อวานนี้เราคุยกันไงใช่ไหม
เรื่องของบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาเนี่ยจ่ายจ่ายรอบเดียวนะ ไม่สามารถไปบอกธนาคารว่า ค่ะ
จ่ายสองงวดได้ไหมแต่ บางส่วนก็บอกว่าข้าราชการบางทีเขาก็ไปกู้ทางสหกรณ์ใช่ไหม ใช่ อืม
ซึ่งมันก็อาจจะต้องจ่ายงวดเดียวอยู่ดีเนี่ยไอ้ตรงนี้รัฐบาลเนี่ยจะทำไงต่อ
มันก็เป็นความเหมาะสมกับบางคนหรืออาจจะไม่เหมาะสมสำหรับบางคน
ซึ่งวันนี้คำตอบก็ออกมาเป็นว่าเป็นทางเลือก ใครอยากได้แบบไหนก็แล้วแต่ก็แล้วกัน ครับ
แต่อย่างที่ว่าล่ะค่ะคุณผู้ชมครับพอมันมีเรื่องนี้ออกมาเนี่ย
มันก็เป็นประเด็นถกเถียงซึ่งถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเลยด้วยเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมมองของแต่ละคนนะคะแต่ว่าในมุมของนักเศรษฐศาสตร์เองเนี่ยนะคะ
การจ่ายเงินเดือนสองรอบเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างวันนี้เราไปคุยกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย
อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ
ซึ่งอาจารย์มองว่าการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการสองรอบเนี่ยมีข้อดี ครับ
ข้อดีก็คือจะช่วยเพิ่มการหมุนเงินในระบบเศรษฐกิจมันจะมีถึง ยี่สิบสี่ ครั้งต่อปีค่ะคุณกาย
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดความคล่องตัวของเม็ดเงินเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของประเทศ
อาจารย์บอกว่าสังเกตได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาปลายเดือนหรือต้นเดือนที่เงินเดือนออกคนก็จะซื้อของกันคึกคักเลย
ถ้าอยู่ใน กรุงเทพเนี่ยรถชอบติดไง ใช่ไหมฮะ เอาวันนี้ศุกร์สิ้นเดือนเออใช่ อะไป
ไปกินข้าวกันไปซื้อของก็จะซื้อตอนเงินเดือนออกเนี่ยพวกสินค้าอุปโภคบริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีสอง สองรอบเดือนหนึ่งก็จะมีคึกคักสองรอบ
หลักการก็คือว่าถ้าหากเงินหมุนเข้าระบบบ่อยขึ้นมันก็จะเป็นผลดีกับเศรษฐกิจ
อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับข้าราชการที่เลือกรับเงินเดือนสองรอบเนี่ยสำคัญก็คือต้องรักษาวินัยทางการเงินด้วย โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระที่ต้องชำระหนี้ในช่วงสิ้นเดือนนะคะ อันนี้มุมหนึ่งนะคะ ครับ
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติชัยศรีสวัสดิ์สุขผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกคณะพัฒนาเศรษฐกิจสถาบันนิด้า
มองแบบนี้ค่ะแบ่งจ่ายเงินข้าราชการเดือนละสองรอบเนี่ยข้าราชการก็จะมีเงินไปใช้สอยทุกสองเดือนจะแก้ปัญหาภาวะชักหน้าไม่ถึงหลัง ครับ
จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะไปก่อหนี้ ซึ่งอาจจะเป็นข้อดีสำหรับข้าราชการบรรจุใหม่หรือ ข้าราชการชั้นผู้น้อย การแบ่งจ่ายเงินเดือนให้ถี่ขึ้น เป็นสิ่งที่เอกชนบางแห่งเนี่ยทำกันมานานแล้ว ซึ่งอันนี้จะไม่มีผลต่อการก่อหนี้สิน แต่เป็นเรื่องระบบหมุนเวียนทางการคลัง ที่จะต้องปรับระบบใหม่ ไม่ให้เกิดผลกระทบอืม กับข้าราชการ อาจารย์ก็ชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าการแบ่งจ่ายเงิน
อันนี้เป็นเพียงเครื่องมือในการบริหารสภาพคล่อง คือเป็นการซื้อเวลาเท่านั้นนะคะไม่ใช่การแก้ปัญหาหนี้สิน เพราะว่ามันไม่ได้ผ่อนปรนภาระหนี้แล้วก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรนะคะครับ
ขณะที่โจทย์ใหญ่ของรัฐอาจารย์เน้นย้ำว่าโจทย์ใหญ่เนี่ยคือจะต้องบริหารสภาพคล่องให้ได้ต่างหากเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมตอนนี้บอบช้ำระดับลึก
การเติบโตทางเศรษฐกิจอาจไม่ถึง สอง หรือ สามเปอร์เซ็นต์ถ้าหากว่านโยบายไม่ดีพอ
นี่เป็นความเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ทั้งสองท่านนะฮะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ไปดูความเห็นข้าราชการบ้างดีกว่า
คือเราอาจจะ ไม่สามารถ ใช่ ไปถามทุกคนได้หรอก โดยตรงอืม
แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราในตามพื้นที่ต่างเนี่ยก็ไปสอบถามดูนะครับ
ก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับมีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ

เจ้าหน้าที่ศูนย์บริหารทะเบียนภาคห้าเชียงใหม่นะครับบอกว่า ตัวเขาเนี่ยนะครับขอรับเงินเดือนแบบรอบเดียวดีกว่า
ถ้าเกิดว่าเป็นสองรอบต้องมายุ่งยากแบ่งครึ่งอีก
ท่านนี้นะครับการจ่ายเงินเดือนสองงวดนั้นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาการขาดสภาพคล่องของข้าราชการนะครับ
อยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าที่จะจัดการเงินในบัญชีของตนเองได้อย่างไรนะครับ
เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ ถ้าหักเราวิกแรกเราก็ได้นิดเดียว ถ้าหักเราวิกหลังวิกหลังเราก็ได้นิดเดียว แต่ถ้าเป็นเดือนก็คือมันก็รวบยอด ความคิดของพี่สำหรับข้าราชการนะ เพราะถ้ามันเป็นแบบใหม่
ก็คือท่านท่านนี้ก็อาจจะมองว่าไม่ได้เห็นด้วยซะทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากนี้มีเจ้าหน้าที่นะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่นิติเวชโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อุบลราชธานีครับ
บอกว่าอยากจะรับเงินเดือนปลายเดือนดีกว่า
ถ้าเกิดว่ารับสองงวดต่อเดือนเนี่ยนะครับ
ตัวว่ากลัวว่าตัวเองนั้นอาจจะบริหารจัดการค่อนข้างลำบาก นะครับ ค่ะ
ข้าราชการประจำสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมานะครับ

กับนโยบายนี้ครับเงินเดือนออกครั้งเดียวเนี่ยต่อเดือนเนี่ยมันนานเกินไป
ถ้าเกิดว่าเป็นเดือนหนึ่งออกสองครั้งจะเอาเงินมาใช้จ่ายหมุนเวียนในครอบครัวเร็วขึ้น
และเผลอๆอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับฟังเสียงกันหน่อยนะฮะ
ส่วนตัวผมนะผมว่า เห็นด้วยนะฮะ เนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี้ย
ค่าใช้จ่ายมันถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยผมว่ามันยาวไป
ถ้าได้รับเงินเดือนมาในระยะเวลาที่สั้นขึ้นเนี่ย
ก็จะเป็นการ กระตุ้นในเรื่องการใช้จ่ายให้มัน หมุนเวียนได้ดีขึ้น
คุณผู้ชมครับอีกท่านหนึ่งที่ชลบุรีนะฮะคุณอิทธาทรัพย์อายุเจริญนะครับ
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลคลองตำหรุบอกว่าเป็นเรื่องดีครับ
ที่นายกนั้นเห็นถึงเศรษฐกิจที่จะดีขึ้นแต่ส่วนท้องถิ่นครับ
อาจจะมีปัญหาในการเบิกจ่ายต้องจัดทำเอกสารเพิ่มขึ้น
มีปัญหาการผ่อนชำระกับสถาบันการเงิน หากช่วยลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับ
ที่ จะดีขึ้น นะครับ ในส่วน ของข้าราชการนั้นอาจจะดีกว่านะครับ ขณะ ที่คุณพิทักษ์นะครับ
เป็นผอโรงเรียน วัดอู่ ตะเภามองว่าดีครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะว่าทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจดีขึ้นจะมีเงินจับจ่าย
ในช่วงระหว่างกลางเดือนนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงทั้งสองท่านนี้ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ในระหว่างเดือนเนี่ยบางทีครู
ที่เขาเงินขาดมือเนี่ยก็อาจจะได้มา มาจับจ่ายใช้สอยในระหว่าง ก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนนะครับมันก็ก็ก็ก็น่าสนใจ อยากจะให้ส่วนกลางหรือว่า แบงก์ชาตินะครับลดอัตราดอกเบี้ยในส่วนของ เอ่อเงินกู้ของข้าราชการนะครับ
ตรงนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมี ประโยชน์กับ ในส่วนของข้าราชการมากกว่า
ความเห็นหลากหลายนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่าอย่างที่นายกบอกก็เป็นทางเลือกไป
แต่ว่าปัญหาที่สำคัญเนี่ยก็คือเรื่องของหนี้สินนะคะของข้าราชการที่อันนี้ก็ต้องมุ่งเน้นแก้ไขโดยตรงไปดูข้าราชการอีกส่วนหนึ่ง
ซึ่งก็จะรับเงินเดือนมีทางเลือกเหมือนกันนะคะ จะรับสองรอบหรือรอบเดียว ก็คือข้าราชการครูนั่นเองนะคะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ตอนนี้ก็เดินเครื่องแล้วค่ะ คุณผู้ชมแก้ไขปัญหาหนี้สินของครู
ซึ่งท่านก็ยอมรับบอกว่ายากแต่เชื่อว่าทำได้เพราะตนเองเนี่ยเคยแก้ปัญหาหนี้ตำรวจมาแล้ว
ว่าตอนที่แก้ปัญหาหนี้สินตำรวจเนี่ยก็ทำต่อเนื่องอยู่สองปีก็แก้ไขปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
แต่ก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยากนะคะ
แล้วก็การแก้หนี้ครูอาจจะยากกว่าตำรวจ
เพราะว่าครูเนี่ยเยอะกว่าตำรวจแต่ว่าเชื่อว่าทำได้
ถ้าหากแค่ทำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ทีนี้เขาก็จะเริ่มจากการสร้างความเข้าใจในการวางแผนการใช้เงิน

จะประสานการจัดการให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา
ลดภาระในการผ่อนชำระนะคะ
ลดดอกเบี้ยให้ถูกลงระยะเวลาผ่อนส่งยาวขึ้น
พักชำระดอกเบี้ยให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา
ที่เป็นหนี้สหกรออมทรัพย์ครูและสถาบันการเงิน
โดยรัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้แก่ผู้มีวงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทเป็นเวลา สาม ปี
โดยผู้กู้ชำระเพียงเงินต้น อันนี้ก็จะสร้างขวัญกำลังใจ
แล้วก็ลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับครูทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยวันนี้ก็ถามท่านรัฐมนตรีเหมือนกันว่า
ท่านเนี่ยมีความกังวลหรือเปล่าเรื่องการบริหารจัดการกระทรวงศึกษาธิการ ครับ
คือท่านก็ตอบมาแบบคมกริบเลยนะคุณกาย
ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีสิ่งใดที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ครับนี่
โอ้หลายสิบปีแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่
แต่ว่าก็นี่แหละนะก็เป็นงานที่ท้าทายเหมือนกันนะครับ
โดยเฉพาะเห็นบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการนั้น
จะมีเรื่องของแท็บเล็ตด้วยใช่ไหม นะครับ อ่าใช่
เกรดให้ครูให้นักเรียน ใช่เพราะว่าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ตอนสมัยที่นโยบายนี้ออกมาเนี่ยตอนนั้นนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ก็อาจจะมีเสียงวิจารณ์ต่างนานาแต่ปรากฏว่าอีกไม่ถึงทศวรรษถัดมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญในในปีนี้พศเนี่ยมันอาจจะ
คนอาจจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างให้โปร่งใสเนี่ย อืม
ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปนะฮะ นะครับ ค่ะ